ใส่ชุดไก่ระบำคนทวงมาเยอะแล้วนะวันนี้

คุณว่างมากคือจริงแล้วเอาเวลาไปเขียนเรื่องอื่นก็ได้

เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนขอดูเลิกยามก่อน

ถ้าเกิดมันไม่มีโควิดหรือว่าแบบหายไป

เมืองไทย ก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดวันแล้ว

คือตอนนี้คือโอเคถูกไหม รับตามกฎแล้ว อันนี้คือต้องต้อง เธอต้องการให้ติด เธอต้องการ
ให้ใคร ดู ฤกษ์ให้ หรือว่า ยังรอfinal อีกทีนึง

ไม่ต้องรอไฟนอกคือคำไหนคำนั้นพูดแล้วขอให้มีอย่างนี้จริง
หนุ่มเธอต้องการหมอไหนที่จะดูเลิกให้เดี๋ยวจะโทร
หมอหนุ่มนี่แหละ หมอหนุ่มนี่แหละเดี๋ยวจะดูวันว่างเอง

นางไม่ไป ไม่ไปนะ ก็วัน
วันทำอะไรวันๆนะเอาแต่ประจบประแจงแบบ ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น คือ อะไรก็ไม่รู้ คือบอกให้ไปเป็นเพื่อนหน่อยก็ไม่ยอมไป อุ้ย งานโซเชียลเขาเยอะ

บอกว่าเรื่องผมจะให้ผมไปเต้นระบำไก่
จะส่งตากล้องไปถ่ายผมอย่างนี้

ไม่มีอะไรทำเหรอตอนหกโมงเย็นเนี่ย

วาระแห่ง บอก บอกจ๋าว่าก่อนเข้า ตอนเช้า

กับเจี๊ยบทำไมเพราะเจี๊ยบ เจี๊ยบเป็นลูกไก่ ไปด้วยเดี๋ยวขอให้ไป

จ๋าไม่เกี่ยวจ๋าจะดู จ๋าอยากดู

นี่มันเป็นการที่ประเทศเราแบบรอดพ้น

กระตักกระตักรายการเราไง

เพราะตอนนี้จะให้ลงชื่อแล้วว่าใครจะไปร่วมงานว่า

น้องที่ลงในทวิตเตอร์มา
แล้วบอกจะไปด้วยกับพี่หนุ่มเนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าไม่ไปโดยเฉพาะไอ้ไอ้เท่าที่ที่รัก

เบาเท่าไอ้เบาเท่าที่หลงรักน้องรถเมย์

โอ้ได้เปิดเผยตัว ไม่ไปนี่มันจะตามเข้าไปด่าในทวิตเตอร์นะ

หน้าไอ้เจี๊ยบไปน่ะ โอเค

ไม่รู้อะแต่ ว่า แต่ว่าจ่าพิชิตเนี่ยคงต้องไปอะ หมอแหลป แพนด้า

ขยี้เนี่ยจะส่งตากล้อง แต่เจ๊มดดำไม่
ไปฉันไม่ไปเพอเจ้าฉันไม่ไปหรอก

ที่มันเกิดขึ้นของระบำไก่เนี่ยเดี๋ยวผมไปแน่

มันมีเทปเทปหนึ่งเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียน
อ่าใช่ นะเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยคือมีคนเนี่ยเอา
ไปปิดปากเจ้าแม่ตะเคียนเป็นหุ่นถูกไหม

เสร็จแล้วเนี่ยก็มีกุมารทองกุมารเงินอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วก็มีการพูดเนี่ยเอาไปแบบเหมือนกับเพื่อที่จะไม่ให้มีโควิดเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น
ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยว

แล้วคุณเหมียวได้มีคนบอกว่า

เออ ผมก็บอกว่า เหมือนจะไปไหว้
ผมก็เลยว่าได้ผมก็ได้ไม่มีปัญหา
เพราะตอนนั้นกำลังมีเรื่องดาวเรือง

เห็นไหมคุณศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย

ตกลงที่พูดมานี่จะไม่ไปใช่ไหม ไป

หนุ่มบอกว่าหนุ่มไปอยู่เนี่ยไม่รู้เป็นสิบรอบแล้ว
ดูพี่เนี่ยนะเหมือนกับต้องย้อนกลับมาพูดใหม่

ไม่มันดูเหมือนจะแก้ตัวอะไร
ขึ้นแต่ไป คือตอนนั้นมันหนักมากมันแบบติดเชื้อวันเป็นร้อย
คุณสายสุนีบอกว่าบอกล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะ

เอาชุดไหมเดี๋ยวจะเช่าให้เนี่ย

อยากให้เป็นกำลังใจคนตอนนั้นหนูจำได้พี่หนุ่มบอกว่าเออแบบ

ใช่แบบอยากตอนนั้นอยากให้เป็นกำลังใจ

โอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่มันเดี๋ยวก่อนมันต้องขนาดนี้กันเลยเหรอ

อะเสียงมา
คุณเอ้ย กูยังไม่หายากจิ๊บเป๋งเลย
เอาไปถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนเอามาให้โรงพยาบาล
นี่ ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะฮะบริเวณสวนแปดสิบพรรษา
เขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามีต้นตะเคียนชื่อว่าแม่ย่าโอรสแม่ย่าพันธิไร
มีกุมารจุกแดงจุกทอง แล้วก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะ
นี่ นำเอาผลไม้เก้าอย่างรวมทั้งน้ำเขียวน้ำแดง พร้อมกับหน้ากากอนามัยเนี่ยมาถวายนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้
ที่เชื่อเป็นเจ้าแม่ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้เลขเด็ดติดต่อกันหลายงวด
เพื่อขอพรให้คนไทยเนี่ยรวมทั้งโลกที่ตกอยู่ในสภาวะวิกฤตจากโควิด
สิบเก้า อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะดูสิฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือการคือเขาเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยไปปิดให้กับหุ่นแม่ตะเคียน
รวมถึงกุมารทองด้วย เพื่อ ให้นักเสี่ยง โชคที่มาขอพรนั้นได้ตระหนักว่า ขอ บอกว่าหุ่น
แม้แต่แม่ตะเคียนเนี่ยยังไม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เลย
รวมทั้งไม่ให้ใครเนี่ยนะฮะ ทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้น บ้า
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงที่มีคนรวมกลุ่มจำนวนมาก
แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ

ยังไม่ถึงตรงจุดนั้น ไม่ถึงตรงจุดนั้นเลย

ก็คือเป็นที่มาของการที่ว่าเดี๋ยว

ได้บอกเดี๋ยวไปขอให้แบบสามเดือนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แต่ว่านี่คือคือหมดแล้วไง

หน้ากากอนามัย เนี่ยมันหาไม่ ได้ หา ยาก
ตอนนั้นน่ะ แต่ว่าอันสองบาทกลายเป็นอันละสองร้อย

ไหนก็ไปแล้วฝากขอเลขด้วยนะคะ